ครับถ้าพูดถึงเรื่องของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ยังมีผู้ติดเชื้ออีกจำนวนมากที่รอความหวังว่าจะมีเตียงรักษาอยู่ที่บ้าน
สักประมาณหกเจ็ดร้อยท่านด้วยกัน
ก็มีการส่งข้อมูลมาเยอะนะมาขอความช่วยเหลือมาขอให้รถนั้นรับไปรักษาที่โรงพยาบาลหน่อยนะฮะ
อัปเดตเรื่องของผู้ติดเชื้อกันหน่อยนะฮะ
ในส่วนของแวดวงวงการบันเทิงเองก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นทุกวันนะครับ
ตอนแรกตรวจไปรอบแรกไม่ติดนะฮะ
พอมาตรวจรอบสองพบว่าอาต้อยเศรษฐาศิราชายา
ศิลปินแห่งชาติปรากฏว่าผลออกมาเป็นบวกคุณผู้ชมครับ
ติดตามคุณอีฟลูกสาวไป
คุณต้นลูกเขยก็ติดไปน้องมีบุญหลานชายก็ติดไป

หลังจากก่อนหน้านี้การตรวจครั้งแรกอาต้อยไปตรวจสิบสองเมษายน

นะแต่ว่าหลังจากนั้นเอมเริ่มมีอาการไข้อ่อน

ด้วยความที่ลูกหลานก็ติดไปท่านก็ไปตรวจอีกรอบหนึ่ง
สุดท้ายผลออกมาก็เป็นบวกไปก็ติดโควิด

ต้อยเนี่ยเพิ่งจะไปรักษาเรื่องของโรคมะเร็งมาคุณผู้ชม
ก็เป็นห่วงว่าเรื่องของโควิดนั้นจะมีผลกระทบกับร่างกายมากน้อยเพียงใด
ตอนนี้เป็นห่วงคุณแม่เปี๊ยกครับนะฮะคุณอรัญญานี่แหละฮะที่อยู่ดูแลอาต้อยอย่างใกล้ชิด
ถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงมาก
ไม่รู้ว่าอาเปี๊ยกนั้นจะติดเชื้อต่อไปจากอาต้อยหรือเปล่า

ขอให้อาต้อยเชื้อน้อยอาเปี๊ยกไม่ติดนะ
วรรณสิริออมสินนพกุล
โพสต์อินสตราแกรมบอกว่าติดเชื้อแล้วโควิดสิบเก้า
คือกวางเนี่ยนะฮะเธอไปร่วมงานปาร์ตี้ที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่สองเมษายน
แล้วก็ในงานมีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็เลยไปตรวจวันที่ห้าเมษายน
ผลออกมาเป็นลบครับคุณผู้ชมสังเกตนะฮะสังเกตไปด้วยนะ
ไปเที่ยวสองนะครับตรวจห้ามันยังไม่เจอ
วัน เออมันน้อยไปใช่ไหม อาการยังไม่ออก
จากนั้นนะครับพอกักตัวครบ สิบสี่ วัน สิบหก เมษาไปตรวจนะฮะอีกครั้ง
คือจะยืนยันออกจากการกักตัวเนี่ยเจอ นั่นน่ะสิ

อีกหนึ่งเคสใช่ไหมคะเมื่อวานนี้ที่เราพูดกันกรณีคุณขันเงิน
ที่บอกว่ากักตัวครบสิบสี่วันแล้วนะคะตอนแรกคิดว่าจะรอดนะคะ
น่าจะเป็นลบแต่ปรากฏว่าพอครบสิบสี่วัน
ผลออกมาเป็นบวกนั่นแปลว่าอะไรแปลว่า
ระยะการฟักตัวของเชื้อโรคเนี่ยมันไม่ใช่แค่สิบสี่วัน
อย่างที่หลายคนเข้าใจจริงแล้วเนี่ยคือเอาจริงตามหลักวิชาการทางการแพทย์เนี่ย
มันยาวไปถึงยี่สิบแปดวันนะพี่เบิร์ตนะฮะ ซึ่งคุณหมอก็บอกเองนะ
ว่าไอ้เชื้อระลอกใหม่ไอ้พันธุ์ใหม่สายพันธุ์ใหม่
มันจะใช้เวลาในการฟักตัวนานขึ้นนานขึ้นแล้วมันจะอยู่ในร่างกายของมนุษย์
นานมากขึ้นมันทำให้ยากในการตรวจสอบในระยะแรกของการสัมผัสกลุ่มเสี่ยง
ปริมาณเชื้อก็เยอะด้วย แล้วแต่ละคนเนี่ยเชื้อมันจะอยู่ในร่างกายไม่เท่ากัน
อย่างคุณกวางที่ตรวจเนี่ยเขาบอกว่าเชื้อน้อยมากปริมาณน้อยมาก
แล้วไม่แสดงอาการด้วยแต่ตอนนี้อยู่ในมือหมอแล้วฮะ
ก็ขอให้ปลอดภัยนะคะมาดูที่คุณโดมจรุวัฒน์กันหน่อยค่ะ
ตั้งแต่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะคะก็มีทั้งอาการไข้เมื่อยตัวเมื่อยหลัง
คุณโดมไปตรวจปรากฏว่าเชื้อไอโคโรนาไวรัสมันลงปอดค่ะ
ต้องให้ยาต้านไวรัสแล้วก็ยาฆ่าเชื้อก็เลยทำให้แฟนตอนนี้
รู้สึกตกอกตกใจแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้คุณโดมแบบล้นหลามเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนนักร้องในค่ายคนอื่นตอนนี้อาการดีขึ้นตามลำดับนะฮะ
สำหรับใครที่เป็นดาราหรือว่านักร้องในสังกัดของเขานะ
แต่เคสที่น่าเป็นห่วงเนี่ยเป็นเคสที่จังหวัดบุรีรำคุณผู้ชมนะฮะ
มีพนักงานเสิร์ฟร้านสแปงนะฮะสุขุมวิทซอยสี่อายุห้าสิบหกปีซึ่งติดเชื้อ
แล้วก็มีการปกปิดข้อมูลเดินทางกลับบ้านไปที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
สุดท้ายเสียชีวิตแล้วก็ไปตรวจพบว่าติดโควิดสิบเก้านะ
ก็ทำให้คณะแพทย์บุคลากรทางการแพทย์มีความเสี่ยงทั้งหมดสามสิบห้าคน นะ ครับ
เพราะตอนแรกปกปิดข้อมูลบุคลากรก็ไม่ได้มีการป้องกัน
ไม่ได้มีการระวังเรื่องของโควิดกันนะฮะ
เพื่อไปตรวจหาเชื้อคนในหมู่บ้านทั้งหมด
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนี้ครับ
แล้วก็ยังได้เร่งตามหาคนขับรถตู้โดยสาร
เพราะว่าพนักงานเสิร์ฟคนนี้ที่เสียชีวิตเนี่ย

มีคนในหมู่บ้านเดียวกันไปเหมารถตู้คันนี้มา

เป็นบุคคลที่ถือว่ามีความเสี่ยงสูง

รีบติดต่อมาเพื่อตรวจหาเชื้อทันทีนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมประเด็นเรื่องของเตียงในโรงพยาบาลไม่พอ

อุ่นใจก็คือต้องไปโรงพยาบาล

อยู่ที่โรงพยาบาลหลายคนก็รู้สึกอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ก็เลยกลายเป็นปัญหา
เตียงในโรงพยาบาลไม่เพียงพอนะคะ
ล่าสุดค่ะนายแพทย์สมศักดิ์อักษิณ

ตอนนี้ได้หารือกับหลายฝ่ายแล้ว
ว่าจะปรับการบริหารจัดการเตียงรองรับผู้ป่วย

โดยผู้ติดเชื้อทุกคนต้องอยู่ภายใต้การดูแล

แปลว่าถ้าท่านรับเชื้อไปแล้ว

ท่านไม่สามารถไปตระเวนขับรถตระเวน
ท่านต้องโทรไปให้เจ้าหน้าที่เข้ามารับตัวนะคะ
เรื่องของการบริหารจัดการเตียงในโรงพยาบาลตอนนี้
เจ้าหน้าที่ของอธิบดีกรมการแพทย์พยายามทำกันอยู่นะคะ
ส่วนการแยกผู้ป่วยที่ไม่มีอาการไปอยู่ที่บ้าน

ปรากฏว่าแนวคิดนี้เนี่ย

เป็นเพียงแนวคิดที่เตรียมการไว้เท่านั้น
คิดว่าไม่ต้องใช้

ป่วยวันละไม่เกินหนึ่งหมื่นราย

ใช่นะคะแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนมากักตัวเองที่บ้านด้วย
เพราะก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนมีระเบียบวินัยมากน้อยแค่ไหน

ผู้อำนวยการสำนักการแพทย์ของกรุงเทพนะคะคุณหมอสุขสรรค์กิติสุภกร
ท่านบอกว่าคือตอนนี้มียอดผู้ป่วยตกค้างรอเตียงอีกกว่าห้าร้อยกับห้าราย
อันนี้เฉพาะกรุงเทพกับปริมณฑลนะคะ
เนื่องจากบางส่วนต้องการนอนที่โรงพยาบาลอย่างที่บอกไป

บางคนแสดงความประสงค์เลยนะคะว่าไม่เอาโรงพยาบาลสนามไม่เอาฮอสพิเทลนะคะ
ตอนนี้กำลังเร่งนำเข้าสู่การรักษาโดยเร็วที่สุด
ว่าภายในสองวันจะสามารถจัดการได้เรียบร้อยนะคะ
สำหรับโรงพยาบาลสนามตอนนี้มีอยู่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก เตียง
ใช้ไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เตียงเยอะนะ

ยังเหลืออีกสามร้อยแปดสิบเอ็ดเตียง
แล้วก็จะมีการเพิ่มโรงพยาบาลสนามอีกกว่า สองพันเก้าร้อยยี่สิบหก เตียง
อันนี้ยังไม่นับรวมฮอสพิเทลนะคะ
ที่สามารถรองรับผู้ป่วยตกค้างได้อีกค่ะ
เอาล่ะประเด็นที่หลายคนบอกว่า
ถ้าเกิดว่าฉันป่วยแล้วถ้าเกิดว่าญาติฉันป่วยแล้ว

จะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มารับตัวได้อย่างไรนะคะ
คุณผู้ชมสามารถโทรไปติดต่อได้นะคะ
ชัดหมายเลขสายด่วน
อันนี้ท่านโทรไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับ

กรมการแพทย์โทรได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าเรื่อยไปจนถึงสี่ทุ่ม
ไม่ใช่๒๘ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
แล้วก็หมายเลขสายด่วนของสปสช.
โทรไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และตอนนี้เนี่ยนะคะทางสำนักการแพทย์ของกรุงเทพเขามีการเปิด แอปพลิเคชันใน ไลน์
ที่ชื่อว่าสบายดีคอตนะคะก็คือลักษณะเหมือนเพิ่มเพื่อนตามปกติ
เพิ่มเพื่อนแล้วก็ไปกดปุ่มแจ้งว่าท่านต้องการให้ไปรับตัวที่ไหนอย่างไร
ลงทะเบียนนะคะเรียกว่าสบายดีคอตนะคะ
สามารถเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ต้องการเตียงสำหรับผู้ป่วยได้ด้วย
แต่เมื่อวานนี้ก็มีคุณผู้ชมนะติดต่อผมมาในเฟซบุ๊ค
เขาตรวจว่าเขาเป็นโควิดตั้งแต่วันที่สิบ
แล้วก็โทรไปแจ้งโทรไปหลายครั้ง
จนเมื่อวานเนี่ยมันคือประมาณสักเก้าวันสิบวันได้
ยังไม่มีรถไปรับยังไม่มีเตียงให้เธอไปรักษา

ตอนนี้ก็พยายามติดต่อให้อยู่
มันมีอีกหลายเคสที่รอความหวังอยู่ที่บ้าน
เขาก็อยากไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะ
ทั้งสองท่านครับจำได้ไหมที่เราเคยคุยกันว่า
เรื่องของการไปตรวจตามสถานพยาบาลตามศูนย์ที่ไม่ใช่โรงพยาบาล

เรื่องนี้เข้าถึงหูทางหน่วยงานราชการแล้วนะ
ตอนนี้เขาจะจับไอ้ศูนย์แบบนี้
หรือว่าศูนย์เขาเรียกอะไรอะ
เป็นศูนย์เคลื่อนที่ตรวจโควิดอะไรอย่างนี้
คือถ้าคุณตรวจแล้วเจอผู้ป่วยโควิด
คุณต้องหาทางส่งเครือข่ายของคุณให้ได้

ไม่ใช่ตรวจเสร็จรับเงินปั๊บอ้าวติดนะกลับไป

ไม่ได้ตามคลินิกต่างเนี่ยคือชัดเจนแล้วนะคะ
ท่านตรวจเสร็จปุ๊บท่านรู้ว่าคนนี้เป็นโควิด
แล้วท่านก็กลับบ้านไม่ได้นะคะ

เพื่อไปรักษาให้เรียบร้อยนะคะ

ใครเป็นคนคิดให้ผู้ป่วยกลับไปพักที่บ้านตัวเอง

คือที่ต่างประเทศในยุโรปเนี่ย
มันติดกันจนโรงพยาบาลเขารับไม่ได้
เขาก็ให้คนป่วยเนี่ยที่มีอาการน้อยเนี่ย

คราวนี้ไอ้ความคิดนั้นก็นำมาสู่ประเทศไทย

เตือนตรงนี้คือเป็นแนวคิดของกรมการแพทย์

แต่ตอนนี้มาตรการเหล่านี้ยังไม่ได้ถูกนำมาใช้จริงเป็นแค่แนวคิด